ดูเหตุการณ์สุดหวาดเสียวกันหน่อยค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขับรถของเขามาปกติดี

ปรากฏว่าเห็นคุณลุงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ขี่แบบเอ็นไปก็เอ็น

เพื่อไม่ให้ใครแซงมาเพราะกลัวว่าลุงจะโดนชน

แกจะเมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอา ดูครับ
คือขี่แบบเอียงกระเท่เร่แบบนี้ค่ะ

เวลารถใหญ่วิ่งผ่านมันดูดนะ
นี่จังหวะเนี่ย เนี่ยมันหวาดเสียวมาก
นิดเดียวนะลุงนะ อีกนิดเดียวจริงๆค่ะ
สอบถามคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอก็คือนายวิเชียนอิสโรอายุ สี่สิบสอง ปีเขาเล่านะคะว่า
เขาเนี่ยขับรถมาตามถนนสายนางรองบุรีรำหน้าแขวงการทางอำเภอนางรอง
อยู่ก็เห็นมอเตอร์ไซคันนี้ที่คุณลุงขี่เนี่ยอาการเนี่ยโอ้โหสายไปก็สายมาสายซ้ายสายขวาอยู่แบบเนี้ย
มั่นใจเลยว่าเมาชัวร์เลยลุง แน่นอนล่ะฮะ
ก็เลยตัดสินใจตอนแรกเขาอยู่เลนเดียวกับคุณลุงคือเลนขวา
ก็เลยขับคร่อมเลนเนี่ยคร่อมกึ่งสองเลนเนี้ยเพื่อกันคนอื่นแซงมาเพราะกลัวลุงจะโดนชน
เสร็จแล้วก็เปิด กระจก เรียกลุงลุงจอดก่อนเมาก็จอด คือทำทุกอย่างเลยนะ น่ากลัวมากครับ
เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินด้วยคร่อมเลนด้วยแล้วก็
เสียงลุงตอบกลับมานะจอด ลุงก็ยังงงอยู่
แล้วทีนี้ประเด็นก็คือว่าจังหวะที่เขาเปิดกระจกบอกให้ลุงจอดเพราะว่า
ลุงเสียหลักเบียดเกาะกลางถนนแล้วก็ล้ม
ก็เลยต้องเข้าไปช่วยค่ะแล้วก็พาไปนั่งข้างทาง
จากนั้นก็กระจายข่าวผ่านกลุ่มไลน์แจ้งเจ้าหน้าที่ตามหาญาติมารับตัวคุณลุง
คุณลุงเนี่ยอายุ หกสิบสาม ปีแล้วนะ ลุงอายุอนามก็ไม่น้อยแล้วนะคะ
ชั่วโมงต่อมาลูกเขยลุงก็มาค่ะบอกโอ๊ยลุงชอบกินเหล้า
ชอบกินเหล้าไม่พอเมาเสร็จปุ๊บชอบขี่รถเที่ยว
เมาได้ที่ก็ขี่รถเที่ยวไกลบ้านเป็นแบบนี้ทุกที
ยังจะยิ้มนะลุง เมาอยู่อะ ตอนนี้กลับถึงบ้าน
ลูกเขยว่าไงรู้ไหม ชอบกินเหล้าใช่ไหมได้ ว่าไงฮะ
พอเมาได้ที่อยากขี่รถออกมาใช่ไหมเดี๋ยวปล่อยลมยางมอเตอร์ไซค์
ให้ขี่ไม่ได้ เออ เอาอย่างนั้นละกันกินอยู่บ้าน
โชคดีเหตุการณ์นี้คุณลุงปลอดภัยนะฮะผมสบายดี นะครับ